เอาละค่ะส่วนช่วงแรกนะคะเป็นเรื่องสืบเนื่องจากเมื่อวาน
ชัดข่าวเที่ยงได้นำเสนอคลิปวีดีโอ

เป็นการชนกันกลางเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราธานี
เหตุการณ์นี้มีผู้สูญหายสองคนนะคะ
ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือนักประดาน้ำ
เมื่อวานนี้หาพบแล้วนะคะสำหรับศพของนักประดาน้ำค่ะ
ครับซึ่งวันนี้มีข่าวดีคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าเราตามหากันมาร่วมสัปดาห์
ล่าสุดนะครับก็สามารถไปพบร่างของคุณตาประจิต

ร่างลอยขึ้นมาเหนือน้ำใกล้กับจุดเกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพของนายประจิต
สายเสมาอายุหกสิบเก้าปี
เรือท่องเที่ยวชนกับเรือขนาดเล็กของชาวบ้าน
ขณะที่ลากไม้ไผ่กลับฝั่ง
เขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราธานีแล้วนะครับ

ร่วมกันค้นหาเป็นวันที่เจ็ดโดยร่างของนายประจิตโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ
เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีบริเวณใกล้กันกับจุดเกิดเหตุ
ห่างจากโป๊ะที่ใช้สแตนบายในการค้นหาไม่ถึงหกเมตรเท่านั้นครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายก่อนนำร่างกลับขึ้นฝั่ง
เพื่อให้ญาตินั้นนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดพังงาต่อไป
ส่วนบรรยากาศภายในวัดโพน้อยที่ตำบลตะกุกใต้ที่อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายชะยุทธ์ทิพย์ชิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
หรือน้องสันทีมนักประดาน้ำอาสาสมัครจากมูลนิธิ
ที่ไปช่วยค้นหานายประจิตแต่กลับศูนย์หายเป็นรายที่สอง
พบศพเมื่อวานนี้ซึ่งร่างก็ลอยขึ้นมา
ตรงจุดเกิดเหตุนะครับหลังชาวบ้านมีการไปจุดทูปขอขมาพระแม่คงคา
โดยก็มีทางด้านของครอบครัวญาติแล้วก็เพื่อนร่วมอุดมการ
อาสากู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีกว่าสามร้อยคน
ช่วยกันเตรียมงานนะครับโดยที่บริเวณหีบศพนั้นมีการนำชุดอาสากู้ภัย
และเสื้อรุ่นประดาน้ำซึ่งเป็นชุดที่น้องสันรักมากไปไว้ให้ด้วยนะครับ
สำหรับการบำเพ็ญกุศลศพของน้องสันเบื้องต้นนั้นมีกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมห้าคืนครับ
ส่วนจะมีเพิ่มวันบำเพ็ญกุศลหรือไม่นั้นญาติก็จะหามรืออีกครั้งก่อนจะมีการชาปนกิจต่อไปครับ